คุณลุงวัยหกสิบเอ็ดปีเข้าแจ้งความเลยบอกว่าเขาถูกชิงรถมอเตอร์ไซค์
หลังจากขี่ไปส่งพระพระก็เป็นญาติกันนะฮะ
แต่ว่าระหว่างทางลุงบอกว่าลุงขอปัสสาวะข้างทางก่อนได้ไหม
ก็ลงไปปัสสาวะหันมาอีกที
พระนี่แหละคว้ารถจักรยานยนต์ของลุงขี่หนีต่อหน้าต่อตา

คุณผู้ชมฮะลุงอิตนุษย์ผักแว่นอายุหกสิบเอ็ดปี
แจ้งความกับตำรวจสพประคำ
ให้ติดตามรถจักรยานยนต์ของผมให้หน่อยนะฮะ
สบศททแปดห้าสองบุรีรำคันนี้แหละครับ
เพราะว่าถูกพระเอ็มซึ่งเป็นญาติกันขับหนีไป
อิตเล่าให้ฟังบอกว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะ

เอ็มซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องทางภรรยา
บวชมาได้ประมาณหนึ่งพันศาเดินทางมาหาที่บ้าน
บอกว่าขอให้ไปส่งที่อำเภอนางรองหน่อย
อิตก็เลยตกลงไปส่งเพราะมันไม่ไกลมากนัก
ทีนี้ฮะลุงอิตบอกว่า
อยู่พระเอ็มก็เปลี่ยนใจจากที่ให้ไปส่งที่อำเภอ

ที่นครราชศรีมาโอ้โหห่างจากบ้านเจ็ดสิบกิโลเมตร
ลุงอิดทำงานทำไงได้ล่ะคุณมาถึงครึ่งทางแล้ว
ก็เลยตอบตกลงไปเพราะเห็นว่าเป็นญาติภรรยา
แม้จะเป็นรถจักรยานยนต์
จากนั้นก็เติมน้ำมันเต็มถังคุณ
โดยลุงอิตก็เป็นคนขี่โดยมีพระซ้อนท้าย
เมื่อไปถึงกลางทางห่างจากบ้านไปแล้ว สามสิบ กิโลเมตร

ลุงอิตบอกว่าโอ๊ยปวดปวดปวดปวด ปวดปวดปัสสาวะนะ ไม่ไหวแล้วเนาะ
ขอไปฉี่หน่อยข้างทางนี่แหละฮะ
ก็ยืนฉี่อยู่ห่างจากตัวรถแค่สองเมตร
ขณะที่กำลังปลดซิปกางเกงลง
ได้ยินเสียงรถขี่ออกไป
หันมามองเอ้าพระเอ็มจะบึงออกไปอย่างนี้ได้ยังไง
จีวอนปลิวต่อหน้าต่อตาเลยฮะ
ยี่ยวเนี่ยพูดง่ายๆไปรับพระไปอีกเนาะ คราวนี้ผมก็เลยจอดเยี่ยว ทีนี้ พระที่ซ่อนไปได้คือลูกพี่ลูกน้อง
ทำเมียฉันเนี่ยฉันก็ลงไปเยี่ยวก็ไอ้
ครับเออฉันก็เลยกำลังแก้พิบแก้
แต่ว่าให้กฎหมายจัดไปตามกัน
เขาว่าซึกเขาว่าเอาไปที่โกไอก็ไม่ว่า
ไม่เอาไอ้เลยให้แค่รถคืน

แต่ว่าทางนู้นเนี่ยโอ้โหเลี้ยวรถออกไปเลยนะฮะ
ทางคดีลุงอิตบอกว่าให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
แล้วก็เท่าที่รู้นะทางฝ่ายพระเนี่ยนะฮะ
เคยต้องคดีฆ่าคนตายหลังพ้นโทษออกมาก็เลยจึงมาบวชนะฮะ